เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ผมจะทำสถิติได้ดี

แดนค่อยมีแอร์ก็จริงนะพี่แต่ว่า

อนอะ มันก็ไม่เย็นขนาดนั้น

ตั้งแต่เที่ยงข้าวไม่ได้กินเพราะว่าเจ้าภาพเขาไม่มีให้
ทหารภาพมันไม่มีให้
Results so far this season. ก็สู้เราไม่ได้ แต่ว่า ก็เป็นเจ้าภาพแต่ว่าก็เราเข้าใจบ้างแต่ว่าเมื่อวานก็จริงๆมีปัญหาเยอะ
เหมือนตอนแม้แสดง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ เรื่องที่ดราม่ากันมาตลอดระยะเวลาการแข่งขันเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวบอกก่อนวันนี้ที่จะคุยกันเนี่ยไม่ได้บิ้วอารมณ์ให้รู้สึกชิงชังระหว่างประเทศไม่เอานะคะ
คือมันเป็นเรื่องของเกมแค่ระยะเวลาสั้นและเราก็เชื่อว่าชาวมาเลเซียหลายคนเองอาจจะมองแล้วอาจจะคาใจซะด้วยซ้ำไป
แม้กระทั่งรับกระแสจากเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะก็อาจจะคาใจด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันมีข้อผิดพลาดหรือเป็นความตั้งใจจริงๆหรือเปล่านะคะ
ไม่อยากจะใช้คำที่รุนแรงมากแต่เอาเป็นว่าคาใจ ในกีฬาหลายประเภทนะคะ ไม่ถึงกับอยากใช้คำว่าโกงแต่ก็มองได้ว่าเหมือนกับถูกเอาเปรียบนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยไม่รู้จะเลือกกีฬาไหนก่อนค่ะคุณผู้ชมคือถ้าเอาเป้าใหญ่ๆมาเนี่ยมันมีตั้งแต่ตอนเริ่มต้นที่นักกีฬาไปถึงแล้วรถยังไม่ไปรับสักที
หรือตั้งแต่เริ่มต้นจะไปซ้อมไม่มีรถพาไปซ้อม หรือแม้กระทั่งจะไปซ้อมกลับมาข้าวไม่ได้กิน หรือแม้กระทั่งข้าวที่มีไว้ให้เนี่ยมันจะให้กระเดือกเข้าไปแบบนี้หรืออารมณ์มันพลุ่งพล่านขนาดนั้นค่ะคุณผู้ชม ทีนี้พอมาแข่งกีฬาหลายๆประเภทหลายๆประเภทเข้าเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่าลืมนะคะเราอยู่ในยุคโซเชียลมีเดีย

ตรซีเกมครั้งนี้นะคะ คุณธนพรอัศวะวงศ์เจริญนะคะ ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะ ไปเชียร์พาลูกพาเต้าไปเชียร์ด้วยค่ะคุณผู้ชมพาน้องๆพาเด็กๆไปเชียร์ด้วย ก็อธิบายได้ว่าอารมณ์ของแต่ละคู่ของกีฬาเทควันโดมันมันมันเร้าอารมณ์มันหงุดหงิดมันไม่ไหวจริงหรือเปล่า คนนี้เป็นเจ้าของเหรียญทองแดงเทควันโดโอลิม
สี่นะคะคุณผู้ชมน้องวิวน้องวิวเป็นแม่คนแล้วนะคะจำได้ใช่ไหมคะน้องวิวค่ะเยาวภาบุรพลชัยนะคะส่วนอีกหนึ่งท่านลืมปิดเสียงโทรศัพท์เมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม ถ้ามาแบบเนียนๆไม่ใช่เขาค่ะคุณผู้ชมต้องอย่างนี้แหละค่ะมาอะไรมีนิดๆหน่อยๆเกินๆขาดๆได้เลยนะคะพี่บาสของเรานะคะสมรักคำสิงห์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกของไทยสวัสดีทั้งสามท่าน ค่ะ สวัสดีค่ะจะคุยอะไรตอนนี้คะคุณ ไม่มีใครโทรมาห้ามพูดอะไรเนาะ สวัสดี ครับไม่ได้คุย ไม่มี

ต่อยกับเจ้าภาพโดยเปรียบบ้าง เราก็มาทำการบ้านใหม่ ซ้อมให้หนักทำแก้ไข เอามันโกงไม่ได้อะ อืม
ถามแบบนี้ก่อน ไอ้ประเภทที่แบบเอารถไปรับช้า อาหารไม่พอกิน อาหารแบบไม่เหมาะจะให้นักกีฬา กินอะอย่างไรครับผม คือ ครับคือ
คือกรณีนี้ผมเชื่อว่าทางเจ้าภาพการที่ใครเป็นเจ้าภาพก็อยากจะให้งานออกมาดี ทุกอย่าง
แต่ว่าครั้งแรกที่ยื่นไปเสนอเป็นเจ้าภาพเนี่ยมันก็มีคณะกรรมการตรวจสอบ
แต่ด้วยด้วยอาจจะนะครับอาจจะนะครับพอใกล้วันมาแล้ว ปุ๊บเนี่ยจะโดนตัดงบประมาณในการแข่งขันอืม

นี่นี่ผมฟังจากท่านหัวหน้านักกีฬานะครับคุณธนาชัยประสิทธิ์มานะครับ
ก็คืออาจจะเป็นไปได้คือว่าโดนตัดงบงบการ
ขันเช่น อย่างที่เราไปอยู่นู้นนักกีฬาจะเสียคนละห้าสิบยู

แล้วก็งบประมาณพอโดนตัดงบงานการแข่งขัน
งบประมาณการจัดออกมาแล้วนะ
รถเตรียมไว้ร้อยคันเนี่ยมันก็เหลือห้าสิบคัน

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนักกีฬาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย
สมัยผมไปแข่งขันเนี่ยมันก็ปัญหาสารพัด
แต่ว่ามันมันไม่เป็นข่าว
จริงไม่แต่จริงถ้ามีถ้ามีพี่บาทบ่นไหม

อยู่นั่นผมก็บ่นอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เป็นข่าวก็บ่นแค่นั้น

แต่ใจจริงของนักกีฬาแต่ละคนคือเป้าหมายคือเหรียญทอง ใช่

เราไปแข่งเพื่อชาติเราไม่ได้ไปลบ
เพราะว่าปัญหาต่างนักกีฬาต้องแยกแยะดิ
มีปัญหาปั๊บบอกโค้ชเห็นไหม
คือนักกีฬาไปเนี่ยจะมีหัวหน้านักกีฬา
แต่เดี๋ยวท่านผู้ดำเนินรายการร่วมของดิฉันคะ

แต่ว่าถูกแชร์เยอะ

คุณธนพรของเราก่อน

มันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยตรงไปตรงมาตั้งแต่เมื่อไหร่

มันจะต้องมีอะไรแน่ๆค่ะ

มันเดินสั้นลงไม่เหนื่อยน้อยลงไม่ดีเหรอคะ?

เพราะว่าปกติมันจะต้องยี่สิบกิโลเมตร
ทั้งชายหญิงบนถนน

เจ้าภาพกรรมการเขาขี้เกียจไปเดินตาม

แล้วสากลเนี่ยมันจะต้อง ยี่สิบ กิโลของ

คือโดยมาตรฐานสากลการแข่งขันกีฬาเนี่ย

กิโลเมตรห้าสิบกิโลค่ะ
ผู้ชายนะ ยี่สิบกับห้าสิบ ค่ะ

ค่ะ ยี่สิบกิโลค่ะ แล้วผู้หญิง ยี่สิบกิโลเมตร

เดี๋ยวเรียกเมตรเดี๋ยวเรียกกิโลคะ ถ้าในลูกจะเป็น
อ๋อเนี่ยยังในสนามนี้เรียกในลู่ จะนับ เป็นเมตร แต่เวลาบอกสิบกิโลยี่สิบกิโล ห้าสิบกิโล อ๋อ เดี๋ยวนะคะเรียนพูดผิดแล้วเมื่อกี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอ่าอันนั้น บนถนนค่ะ

ผู้หญิงจะมียี่สิบบนถนนเรียกเป็นกิโลเมตร
ทีนี้เขาบอกเราก่อนแข่งสองเดือนเนี่ย
บอกว่ามีประเภทชายในซีเกมครั้งนี้คือ

พี่บาทบอกว่าไม่ดีเหรอ มัน
มันฟาวง่ายหนึ่งนะคะมันฟาวง่ายมัน

ปกตินี่คือเขาจะไม่ให้จัดเคย

ลาผมไปแล้ว เอาเอาไว้ก่อนเอาเป็นผู้ดำเนินรายการก่อนวันนี้เดี๋ยวค่อยเป็น รัฐมนตรี แล้วแล้วเราคือมันมีครั้งหนึ่งคือตอนฟิลิปปินส์อะ

แต่ทางโอลิมปิกคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งเอเชียบอกไม่ได้
แล้วก็เอ๊ะทำไมมันเลยจัดได้
เราก็ต้องมีอะไรแน่อยู่แล้ว

แต่คราวนี้มาเป็นบนลูกคือในสนาม

คำถามคือได้เปรียบเสียเปรียบกันตรงไหนคะ
บางคนเนี่ยถ้าเดิน ยี่สิบ โลเนี่ยเขาอาจจะเดินไม่เดินไม่ไม่ไม่ครบค่ะ
แต่ถ้าเดินสิบโลเนี่ยเขาอาจจะเดินได้แต่ว่าความเร็วแตกต่างกัน
เพราะว่าอย่างอย่างเนี้ยประเทศอื่นเนี่ยซ้อมไว้ ยี่สิบ กิโลอ่า

ประเทศอื่นก็นึกว่าจะ ยี่สิบ กิโล
แต่ว่าทางเจ้าภาพเนี่ยเขาเตรียมไว้อยู่แล้วสิบกิโล

พอพอใกล้วันเสร็จปั๊บเนี่ย

แบบนี้ด้วยสถานการณ์บ้านมันไกลอย่างนู้นอย่างนี้

เพราะว่าเขาซ้อมทุกวัน

ฉันไม่รู้นะดิฉันลองแค่ยกตัวอย่างว่าคือ
การกะระยะความเร่งแรง การซ้อม ใช่

บางคนอาจจะแข็งแรงแต่ความเร็วไม่มี
เดี๋ยวนะถ้าความหมายที่คุณธนพรหรือว่าอย่างที่พี่บาทอธิบายเพิ่มเนี่ย
ฉันเข้าใจถูกไหมว่าเป็นไปได้ถ้าเราจะสงสัย
เป็นไปได้ที่นักกีฬาที่เขาเอาลงแข่งน่าจะไหวแค่หมื่นเมตร
คือความหมายเราคือแบบนี้ อันนี้คือข้อแรก ใช่ค่ะ
แล้วบอกสองเดือนล่วงหน้าถือว่าสั้นไปไหม?

มันปรับไม่ได้ใช่ไหมเพราะเราซ้อมมาตลอด แบบนั้นใช่ค่ะ
เพราะสากลเราสองหมื่นใช่ไหมเรายี่สิบโลใช่ไหม
อันนี้ข้อแรก ระยะมันแปลก
สนามไม่ได้แข่งในถนนแล้วก็สามคือเนี่ยค่ะ
คือเวลาเขาดูเขาดูกันยังไงถึงเอามาแชร์กันทั้งของผู้ชายของผู้หญิง
ของเจ้าภาพเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เดินแล้วเหมือนวิ่ง
คือเดินเนี่ย ขาใดขาหนึ่งใช่ไหมมันจะต้องติดพื้นอยู่
ก่อนที่เราจะก้าวไปข้างหน้าค่ะแต่อันนี้ของเขาลอยทั้งสองขาเลยค่ะ
คือถ้าเดินต้องมีเท้าหนึ่งติด

ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนเท้าคุณต้องติดค่ะ
แต่ของเขาที่แบบกล้องจับแล้วเอามาสโลแล้วก็แบบแปะ
ทั้งเป็นคลิปทั้งเป็นภาพนิ่งเนี่ยคือลอยทั้งสองขา
ใช่ค่ะชีคือตั้งแต่สตาร์ทเลยอะค่ะอย่างที่เห็น
ใช้คำว่าชีคือนี่แค้นมาก แค้นแค้น ชีเริ่มเริ่มมีอารมณ์ร่วมเออ เริ่มนึกถึงวันนั้นค่ะ ชี ไป
ไป ตกใจเหมือนกันนะคะเห็นโอ้ยทำไมชีวิ่งขนาดนี้ทำไมกรรมการไม่ให้วะอย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวนะคะคือเวลานักกีฬาเขาดูกันเขาดูกันรู้ไหม

คือดูรู้จากเหมือนกับเราสังเกตตรงว่าเอ๊ะเท้าติดหรือว่าเราดูจังหวะ

เราดูทั้งเท้าดูทั้งจังหวะ จังหวะเนี่ยเขาเร็วอยู่แล้ว
แต่เท้าเขาลอยไม่ติดพื้นเลยเห็นค่ะเราอยู่ข้างหลังเขา มันเห็น
มันสังเกตจากอะไรหัวเข่างอเหรอคะหรือว่ายังไง

แล้วทำไมพี่เก่งทุกเรื่องเลยนะเนี่ย เฮ้ย อะไรนะฮะ
ด้วยความเป็นนักกีฬาเรา การเดิน
การเดินการวิ่งมันแตกต่างกันแบบไหน ไม่เวลา
เดินนี่คือเท้าติดพื้น วิ่งนี่คือเท้าลอย ใช่ใช่ใช่แต่จะบอกว่าเวลาเวลาเขา
เดินกันหลายคนแล้วมันเร็วมากบางทีเราเราเราไม่ใช่กรรมการเนอะเรามองไม่ค่อยออกนะ

และกรรมการเป็นไปไม่ได้ที่จะมองไม่ออก
ใช่ค่ะกรรมการจะเป็นไปไม่ได้
แล้วมันมีมันมีประท้วงอะไรกันตั้งแต่ในสนามได้ไหม?
แบบแบบเหมือนกับแบบพอเดินผ่านกรรมการแล้วยูยูนั่นน่ะนั่นน่ะเราชี้

มันวิ่งแล้วนะยูมันวิ่งแล้วอันนี้น่ะว่า

คุณการก็ ไม่สนใจ
แต่จริงกรรมการเขาก็ต้องไปฟังเราอยู่แล้วถูกไหม?

คือต่อให้เราประท้วงยังไงเราชี้ยังไงใช่ไหมคะ

คือประเภทหญิงเนี่ย
ที่เราได้เหรียญทองแดงมาเนี่ยคือส่วนหนึ่งมาจากเขาด้วยหรือเปล่า
จริงแล้วเขาเป็นตัวที่แข่งกับเรามาตลอดไหมคะ?
เคยแข่งกันค่ะที่ฮ่องกง
แล้วประวัติประวัติท่านนี้เป็นยังไงคะ?
ก็เขาก็โดนนะคะตอนแรกเขาก็วิ่งอย่างนี้
เขาก็โดนแบบยกกรรมการยกฟาวอะค่ะ
แล้วเขาก็ถอยถอยถอยหลังมาจนเราชนะเขา
แล้วตอนแรกเห็นหน้าเขาก็รู้แล้วเราต้องโดนแน่
เพราะเห็นจากผู้ชายแล้วที่เขาวิ่งค่ะ
เตรียมใจไปแล้วระดับหนึ่งผู้ชายแข่งก่อน

แล้วเตรียมใจแล้วระดับหนึ่ง เดี๋ยวนะคะเอาตามประวัติ ค่ะ ผู้ชาย
เพราะนักกีฬาก็ต้องเจอกัน ในสนามอยู่แล้วใช่ ไหมแต่ละ ทัวร์นาเมนต์ใช่ไหมคะเห็นเกมผู้ชายแล้วใช่ ค่ะใช่
อย่างคุณธนพรเนี่ยเจอตัวเจอตัวตัวแรงของเจ้าภาพเนี่ยคือเจอกันมาก่อนแล้ว
แล้วในสนามก่อนหน้านี้ก็เคยโดนจับฟาว
ใช่เขาเคยเขาเคยโดนค่ะ
แต่มันไม่ใช่อย่างอย่างเดินเดินเดิน
นี้มันมีฟาวได้สามครั้งคือสามแดงค่ะถึงจะออก

เคยโดนสอง ค่ะ เขาเคยโดนสอง
เขากับเราใครเคยชนะใครเคยแพ้ยังไงกันบ้างคะ
เคยชนะเขาอะค่ะเคยชนะเขา
เดินสิบโลนี่แหละค่ะเคยชนะเขาที่ฮ่องกง
แต่ปีที่แล้วรู้สึกว่าเขาก็ไปซีเกมแต่เราไม่ได้ไป
แต่เขาก็ไม่ได้เหรียญไม่ได้เหรียญรางวัล
ทีนี้มารอบนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวคิดว่าตั้งใจไหมหรือไม่ตั้งใจหรอก

อะคะเขาใช่ไหมคะ เขา เขาสิคะเขา

ครั้งเดียวคือเขาโดนตอนได้ประมาณสิบ สิบรอบแรกอะค่ะ
คือขึ้นตรงป้ายมันจะมีป้ายตรงบอร์ดอะค่ะ

คือขึ้นของเราของเวียดนามแล้วก็ของเขาขึ้นหนึ่งแดง

ค่ะโดนสามคนที่โดนสามแดง อ่า
แต่เราก็คือเราก็เห็นเขาได้ว่าเราก็
เขาเขาฟาวกับเราแต่ทำไมเขาโดนแดงเดียว
เราก็ไม่สนใจอะค่ะมันมีตั้งสิบห้ารอบ
เราก็ไม่ได้สนใจพอเหลืออีกประมาณสี่รอบ

แสดงว่าเราเหลืออีแดงเดียวเราก็ต้องโดนออก เออ
โค้ชก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมติ๋มเดินทำไมติ๋มเดินช้าจัง

ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกทางสนามนะคะ
ไม่ได้บอกคนนะคะว่าตอนนี้เราสองแดงแล้วนะ

คือนักกีฬาเนี่ยนะคะเวลาโดนไปหนึ่งแต่ละคนโดนได้สามแดงถูกไหม

พอรู้เสร็จแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้แล้วมันจะผ่อน
เพื่อให้มันคือมันจะไม่เร็วขนาดวิ่งมันจะผ่อนลงมา
เพราะฉะนั้นการเห็นแดงของตัวเองมีผลต่อความเร็ว
ค่ะ เราก็กลัวใช่ไหมคะว่าตอนนั้นเราได้ที่สามแล้วอะ
กับการไม่มีสถิติเลยอย่างนี้เราก็กลัวแล้วเราจะไม่ได้
แข่งจบแล้วเนี่ยใครประท้วงเขาบ้าง
คือไม่ได้ประท้วงไม่มีใครประท้วงแต่ว่าแบบ

ประเภทเดินนี่ใช้ภาพใช้ภาพถ่ายประท้วงไม่ได้ค่ะ
เพราะก็ถือว่ามีกรรมการในสนามอยู่แล้ว

พี่แล้วอย่างนี้คือเราก็ต้องทำใจอีกเหรอ?
ทำใจครับเนี่ยเก่งมากยิ้มอย่างเดียว

ไม่ก็นี่คือนักกีฬาที่ดีต้องมีความ รับได้สถานการณ์
แล้วก็ เอาเอาบทเรียนเนี้ยครับ เอาบทเรียนนั้นมาพัฒนาตัวเองแต่เราใช่

นะคะแล้วก็ของมาเลเนี่ยได้เงินกับทองแดง

ไหมคะซึ่งคุยนอกรอบกันมานะคะ
คือนักกีฬาของเราที่ส่งไปเนี่ย

เมื่อเดือนกรกฎาเนอะเขามาแข่งบ้านเรา

มาเรียที่ได้เงินคราวนี้เหรอใช่ค่ะฟาว
ฟาว เอาอย่างนี้นี่คือข้อสรุป
นี่คือข้อสรุปของเรื่อง ค่ะ เขาเขามาแข่งบ้านเราใช่ไหม

ไม่ครั้งสุดท้ายเขามาแข่งบ้านเราถูกไหม

คุณผู้ชมคะเทคอนโดเป็นกีฬาที่ถูกแชร์ยับมาก
ยังมีอีกเหรอ จำชื่อเทนนิสไว้
เพราะเทนนิสแข่งเทควันโดเขาชื่อแค่เทนนิส
เทนนิสเนี่ยเหมือนมาล้างตาทุกอย่าง
ให้กับทีมเทควันโดและประชาชนชาวไทยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าดูจากเป้าแล้วเนี่ยเทควันโดเนี่ยเกินเป้านะ

แต่ดราม่าเทควันโดยับมาก

เราอาจจะเลือกมาให้ดูได้แค่สองคน

นะคะแล้วก็อีกคนนึงชื่อเทนนิสนะคะคุณผู้ชม
แต่เตะยับเลย นะคะ เล่นเท ควันโด

เวลาเราประเมินเด็กอะค่ะสองคนนี้ยังไงทองแน่หรือเปล่าคะ
จริงน่าจะได้เหรียญทองได้ทุกคนเลยค่ะที่ไปแข่งของเรา
เพราะว่าในระดับอาเซียนเทควันโดไทยเราแบบคือไปไกลมากแล้ว
นี่ใช่ไหมนี่มันคามันมันเขาเรียกวิวไปดูเองเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไปดูเองค่ะแต่วันที่วิวไปวิวไปไม่ทันน้องนัท
วันนั้นเพิ่งไปถึงพอดีเขาบอกเอาโดนโกงกันเสร็จแล้วเรียบร้อย

เอาจากคนที่รู้กติกาคนเคยแข่งอันนี้ปัญหาที่เรามองเห็นคืออะไรคะ
มองได้สองอย่างค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องอุปกรณ์เฮดไฟฟ้ากับเกาะไฟฟ้านะคะ
ที่เตะแล้วไม่ขึ้น หรือว่าขึ้นแปลกๆขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างอะไรอย่าง เงี้ย อ่า เออ
อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของกรรมการที่อยู่ตรงกลางค่ะ
เพราะว่าการการตัดสินเดี๋ยวนี้เนี่ยกรรมการจะไม่มีกรรมการกดแต้ม
จะกดเฉพาะลูกที่เป็นเป็นลูกพิเศษอะไรอย่างนี้
กรรมการที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะมีหน้าที่ตัดคะแนนฟาวล์ที่ที่เวลานักกีฬาทำผิด
ซึ่งถ้านักกีฬาทำผิดสิบครั้งเนี่ยแม้คะแนนจะนำอยู่ก็จะแพ้ไปเลย
เวลาที่จะโดนตัดทำฟาวก็คือล้ม ล้มเนี่ยแตะพื้นปุ๊บก็โดนตัดคะแนน
ก็คือไป เพิ่มคะแนนให้อีกฝั่งหนึ่ง ออกนอกสนามก็ไปเพิ่มคะแนนให้อีกฝั่งหนึ่ง นะคะ อา อา อืม
ดึงก็ผิด ดึงก็จะโดนตัดหนึ่งคะแนนไปเพิ่มคะแนนให้อีกฝั่งหนึ่ง
ชกหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะไปเพิ่มให้อีกฝั่งหนึ่ง
แต่มีอยู่อย่างหนึ่งคือผลักไม่ผิด ผลักออกไปไม่ผิด ไม่ผิดค่ะ
ดึงโดนตัดคะแนน ใช่ค่ะ แต่ปัญหามันก็เลยจะอยู่ที่ว่าตกลงดึงหรือผลักกันแน่ เอาเถอะ
ดึงกับผักมันมันไม่เหมือนกันนะ
บางทีมันนัวเนียค่ะพี่แบบอย่างนี้คุกกันแล้วอะ
เทคนิคนักกีฬาไง เขาเขาผลักเออเขา ใช่

จริงพี่คือจะบอกว่าของนัทเนี่ยปัญหาของนัทเนี่ยคืออยู่ที่โดนตัดคะแนนเยอะใช่ไหมแล้ว
ว่าทั้งสองอย่างเลยค่ะ แต้มก็ไม่ขึ้นด้วยเพราะว่า ปกติแล้วหมวกอะค่ะ แต้มไม่ขึ้นด้วย
คือเทควันโดเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ที่ถุงเท้าค่ะ จะมีถุงเท้าไฟฟ้า
ถ้าเวลาเตะแล้วเซ็นเซอร์ที่ถุงเท้าจะมีที่หลังเท้ากับที่ฝ่าเท้าใช่

ถุงเท้าไฟฟ้าเลยเหรอ ถ้าเกิดเตะไปแล้ว ไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าค่ะ ไม่เหมือนมวยค่ะ

เดี๋ยวให้คุยกันนอกรอบ ยังยังไม่เคยมีกรณีไฟฟ้ารั่ว

เดี๋ยวกลับมาเพราะฉะนั้นที่วิวมองคือสองอย่าง
คือเรื่องของเซ็นเซอร์คือที่หัว
กับที่ตัว ที่ตัวเนี่ยถ้าเตะตัวเนี่ยจะได้สองแต้ม ที่ตัว
แต่ถ้าหมุนเตะตัวก็จะได้สามแต้ม อ่า
แต่ถ้าที่ศีรษะเนี่ยถ้าเตะโดนศีรษะจะได้สามแต้ม
ถ้าหมุนเตะศีรษะจะได้สี่แต้ม
ทีนี้เนี่ยหมวกกับกับเกราะเนี่ยเขาก็จะมีเขาเหมือนเป็นมีพลังของเขาในการเตะอะ
อย่างสมมติทั่วไปเตะศีรษะเนี่ย
แค่สะกิดสะกิดอะค่ะโดนเซ็นเซอร์โดนเนี่ย
ก็ขึ้นคะแนนแล้วคือเขาจะตั้งค่าไว้แค่หนึ่ง
สมมุติว่าถ้าเตะมาความแรงระดับหนึ่งปึ๊ก

ความแรงมีผลด้วย มีผล ใช่ แต่อันนี้เขาตั้งไว้
เอ๊ะถ้าถ้าเราเตะน็อกเลยชนะไหม เหรอ? ชนะ
ชนะเลยแต่มันไม่น็อกกันง่ายไงไม่น็อกกันง่าย

เดี๋ยวนอกรอบอันนี้โฆษณาแพง

ทีนี้ของนัทเนี่ยที่วิวดูเทปย้อนหลังเนี่ย
วิวคิดว่าที่พลาดก็คือทั้งสองอย่างเลยเหรอ?

คือเรารู้สึกว่ากรรมการอาจจะไม่ค่อยแฟร์
ก็นิดนึงอะคือมันก็ เข้าข้างอะ ชัดไหม
ก็คือก็เข้าข้างลำเอียงนิด วิวว่า ลำเอียงค่ะ ในแง่ของการตัดแต้มใช่ไหม คือนัทเนี่ยให้สัมภาษณ์ไว้บอกว่าคือผมผมก็เตะโดนหลายหลายครั้งทำไม แต้มมันไม่ขึ้น แล้ว ก็ไม่ขึ้นด้วยก็เกาะด้วย

เขาจะมีให้เทสก่อนที่จะแข่งอะค่ะ

สังเกตเกาะสีน้ำเงินต้องเตะซ้ำหลายทีอะ

แต่สีแดงเตะปั๊กขึ้นเลยอะไรอย่าง
เกราะกับหมวกและชุดอุปกรณ์

ก็ทานทานสีแดงเนี่ย

สมมุติไงที่เขาวิธีการโกงเขาไง

เออไฟไม่เท่ากัน
ไม่รู้แต่ไม่รู้เหมือนกันวิวนั่งเงียบกิ๊บเลย

วิวมองว่าที่นัททำเนี่ยคะแนนมันต้องขึ้นมากกว่านี้

เตะจนมาเลกระเด็นซ้ายกระเด็นขวาออกนอกสนาม
แล้วนัทนี่เซ็งขนาดที่ไปยกมือให้เขาใช่ไหม

เอาไปเลยก็อย่างที่เขาให้สัมภาษณ์ ใช่ไหมก็คือ
อยากได้ก็เอาไปอันนี้ก็เป็นวาธกรรมที่เด็ดมากอันนี้

คำถามคือโค้ชเชไม่ฉุนกึ๊กเลยคะ

หนูว่าโค้ชเขาเขาก็ฉุนค่ะ

แต่หนูชื่นชมมากเลยนะคะ เพราะว่า

เพราะว่าโดนตัดสิบคำเจิมโดนบอกว่าดึง
วันหลังมาโค้ชให้แก้เกมค่ะ
คือเขาไม่ได้เขาก้าวข้ามคำว่าเฮ้ยแกโกงฉันแกโกงฉัน
เขาไม่สนใจมึงอยากโกงโกงไป
โค้ชเขาบอกว่า ห้ามเข้าไปใกล้ๆ เราก็ทำ หน้าที่
เขาสั่งเลยทุกคนว่าห้ามเข้าไปใกล้คือหมายความว่า

ใช่ที่จะทำให้กรรมการกา

คือถ้าโค้ชเชพูดได้ก็ตีหัวเข้าบ้าน
ใช่ไหมคือเล่นใช่ไหมไม่ให้มีจังหวะก้ำกึ่ง
ทีนี้พออีกคลิปหนึ่งคือของคลิปนั้นนี่ดราม่าจริงนะเพราะคนอินมาก
เพราะยังไงเรารู้ว่าเด็กเราเก่งนี่แอบเชียร์ด้วย

เทนนิสนี่ไปแค้นอะไรมาเปล่าลูก
น่าจะแค้นค่ะเพราะเห็นหน้าคุยเจอกับน้องวันแรกที่ไปถึง

ไม่ไหวเลยโหเตะเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างนี้

คลิปนี้ของเทนนิสเนี่ยแชร์ยับ
แล้วทุกคนก็ แล้วมีไปใส่ดนตรีด้วยค่ะ

ใช่ใช่จะบอกแต่ว่าคือเทนนิสเขาก็รับรู้ได้ถึงอารมณ์ของเพื่อน
หรือว่าอารมณ์ของ ทีมใช่ไหมค่ะ คือน้องถ้าเป็น

หนูก็เข้าใจน้องถ้าเป็นตัวเขาเขาคิดโอ้โหถ้านัดเตะขนาดนั้น
ยังทำแบบนี้เนี่ยตัวเขาเองมีดีกีเยอะ

ถ้าเขาไปแข่งแล้วเหมือนแบบไปโดนทำแบบนี้แล้วไป แพ้หรือไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันแย่ไงคะนี่คือนี่คือนักกีฬาที่มีศักยภาพของเรา
เป็นตัวของที่ดีของเราไม่ควรจะต้องมาทำให้เสียมวย
แบบว่าโดยการที่มาจับอย่างนี้แล้วแพ้หรืออะไรอย่างนี้

น้องเขาก็เลยคงทั้งแค้นด้วย
ทั้งหลายอย่างก็เลยจัดหนัก
จะถามว่าอันนี้คือฟอร์มของเทนนิสไหมที่ลงแข่งวันนั้น
หรืออันนี้ พิเศษพิเศษกว่าปกตินะ
เพราะว่าปกติน้องเนี่ยเขาจะเล่นรัดกลุ่มหน่อยคือ
ว่าจะไม่แบบบี้ถึงขนาดว่าเอาอันนี้แบบเต็มเต็มสตรีมเลยอะ
คืออันนี้นี่แบบท็อปขึ้นอีกท็อปขึ้นอีกท็อปขึ้นอีก

คงจะรับรู้ถึงความรู้สึกของชาวไทยทุกคนที่
ทั้งคอมเมนต์กันมากระหน่ำโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้
เขาก็อยากจะแบบกู้ศักดิ์ศรีของเราคืนมาอะไรอย่างนี้
แต่คือจริงแล้วโดยในแง่ของกระดูกแล้ว

ก็นำอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่หนูบอกจริง
เทคอนโดของเราเนี่ยมันไปไกลกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเยอะมาก

ของเรามีแข่งกันเนี่ยค่ะห้าสิบสองสัปดาห์ในทุกสัปดาห์ค่ะ
ทั้งปีเนี่ยแล้วก็เล่นกันทั่วประเทศ
แค่ในกรุงเทพนี่หลายหมื่นคน

เนี่ยคือบวกอะ
คือบวกบวกยิ่งห่างอยู่แล้วค่ะก็ยิ่ง
แบบพลิกล็อกอยู่ดีเราไปอ่อนให้เขาแล้วเขาใช่ไหมคะพี่บาท
แล้วเดี๋ยว มาแบบ ยกสุดท้ายมาอะไรแปลกๆประหลาดใช่ใช่

เพราะฉะนั้นที่เทนนิสทำเนี่ยคือตามฟอร์มเขาแล้วบวกไปอีก
บวกไปอีกค่ะหนูว่าหนูว่า คือสร้างความสุขให้กับ และเพื่อน
คือดูแล้วเนี่ยนะคะในทีมตอนตอนเกิดเหตุของคู่นัดเนี่ย
แล้วก่อนที่มันจะมาถึงเทนนิสนะคะคือไม่ได้มีอารมณ์พุ่งพ่านแบบวอกแวกเลย
คือโค้ชเชย์ก็แก้เกมอย่างที่พี่บาทบอก ใช่ใช่
คือถ้าอันไหนมันก้ำกึ่งแล้วมันมีผลอย่าไปเข้าทางเขา
คือแทนที่เขาจะมานั่งว่าว่าทำไม โกงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า
เขาก็แบบคิดถึงวิธีที่จะจัดการการโกงนี้
พยายามแข่งแบบไหนไม่ให้โกงไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ ให้ขาวที่สุดอะ คือ
พอวันหลังเนี่ยพอไม่ค่อยได้จับไม่ค่อยได้อะไรมันชัดเจนอะ
เขาก็ไม่รู้จะถ้าเขาช่วยจริงอะนะ

คุณผู้ชมคะจริงมีกีฬาอีกหลายประเภทนะคะ

แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาให้ดูภาพ
จริงเราอาจดิฉันดีกว่าดิฉันดีกว่า

ปัญจักศรีรัตน์ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของเหรียญทองคราวที่แล้ว
คราวนี้อยู่ดีก็งงค่ะ
เจ้าภาพชนะแต่เจ้าภาพเนี่ยโดนหามออกนอกเวทีนะคะ

ในช่วงท้ายเนี่ยมีกีฬาปัญจักษีรัฐนะคะ
ส่วนตัวดิฉันอาจจะไม่คุ้นนะคะ

กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นของเจ้าภาพ
แล้วก็ชนะแต่ว่าถูกหามออกไปเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทีนี้มันคงจะเกี่ยวข้องกับกติกา

ก็จะมีทีมในส่วนของการ

น้องผู้หญิงสามคนจากปัตตานียาลานราธิวาส
อันนี้เราไม่ใช่ว่าไม่ได้เหรียญได้นะคะ

พี่วัดช่วยดูให้หน่อยสิว่าอันนี้มันยังไง

หรือก็ขึ้นอยู่กับกรรมการดุลพินิษฐ์หรืออะไร ตอนแรก

เจ้าภาพก้มเตะขาแล้วก็ทิ้งตัว

ของไทยก็เตะตุ้มตามลำตัวเลย

เอาไปมาตอนแรกผมเห็นนะผมก็เฮ้ย
ล้มแล้วไปไปซ้ำได้ไงซึ่งมวยไทยไม่มีไง
มวยไทยอย่างนี้แพ้เนี่ยฟาวเนี่ยแพ้ฟาวเนี่ย
จริงว่าโค้ดบอกว่าไม่ผิดกฎิกา

แล้วก็ดูจากอารมณ์แล้วเนี่ยนะคะคือ
คือหน้าของพรเทพภูลแก้วเนี่ยนะคะ

แล้วจริงแล้วปัญจศิรัตน์เนี่ยผมเคยไปอบรมในโครงการรวมใจไทยเป็นหนึ่ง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

ค่ายเกียรติจรุนชัยมั่งเกียรติจรุนชัยแล้วเคย เดี๋ยวอันนี้คุ้นหรือรู้แล้วเนี่ยอันนี้ละเอียดละ
ไม่ผมก็ มันชื่อจริงแต่ว่าชื่อมวยไทยผมจำไม่ได้
เคยไปต่อยชิงแชมป์ประเทศไทย นะครับ อืม
รับราชการเป็นสังกัดทบ.

ไม่ได้ใหม่ไม่ใช่ไร้ฝีมือ
คือมีเส้นทางให้เห็นมาตลอด
ทีนี้อ๋อเมื่อสักครู่นี้พี่บาทพูดถึงเรื่องของมวยไทย

เพราะว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน คุณสุรัตน์ อ่าใช่ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อ เราได้เหรียญทอง เราได้เหรียญทอง ได้กี่เหรียญทองแล้ว

เดี๋ยวสิก็มันมีบางรุ่นที่เราไม่ได้แล้วเราควรจะได้

คือจากการให้สัมภาษณ์เหมือนกับเจ้าภาพเอง
ถ้าจะมีประเภทกีฬานี้เข้าไปเขาก็ทวงถามว่าเขาจะมีโอกาสได้ไหม
อันนี้อาจจะข่าวนะนี่ไม่ใช่วงในนะ
ทีนี้เหมือนกับอาจารย์สุรัตน์จะกึ่งไม่ค่อยพอใจ
เพราะรู้สึกว่าไม่ได้เลือกตัวที่ดีที่สุดในแต่ละรุ่นไปแข่ง
ได้ยินไหมในวงการได้ยินไหม อ่า ไม่ไม่เคยได้ยินนะครับ ก็คือคือคือผู้ใหญ่อาจจะคุยกัน คือ ระดับระดับมวย อ่า
คือมวยไทยเนี่ย ในเกรดซีเกม เราก็เหนือกว่าเขาอยู่แล้วนะครับเหนือกว่านะครับเหนือกว่าเพราะฉะนั้น
แน่นอนว่าต่างประเทศก็พยายามจะ

แข่งขันอยู่แล้วมวยไทยเนี่ยบางทีก็ อันนี้เข้าใจได้
ครับผมเข้าใจได้นะฮะก็จะเป็นมวยแบบ
มวยคล้ายกับมวยสาธิต เป็นกีฬาสาธิตไปนะครับ
ไปทดลองไปนะครับแล้วก็
อย่างนักกีฬาที่มีใครบ้างนะนักกีฬา
เนี่ยชื่อนะเอาชื่อมวยไทยเนอ

ดีเซลเล็ก อ่า แปลงกองปราบ อ่า
ก็ก็โอเคอยู่นะอันนี้ก็เป็นมวยดังค่าตัว
อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะจดมา
พลอยวิทยา อะถูก เพชรสี่หมื่น
อันนี้ก็ก็คือต่อยระดับผู้เอกราชดำเนินลุมพินี
ก็มีฝีมือ คนต่อมามานะศักดิ์ มีมีมีเกรดฮะ

มานะศักดิ์สจเล็กเมืองนนท์คนเดียวกันป่ะ

คือมวยมีเกรดหมด ที่ไปเนี่ย
ไทยอะไรอะ เออไม่ได้จดมาขออภัยขออภัยในในข่าวไม่ได้วงเล็บ คือจริงอะนี่นี่
คือเกรดมวยเลยนะฮะถ้าถ้าถามคนเรื่องมวยถ้าถ้าถ้าเกรดม
ชื่อมวยไปโชคอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย ฮะ ไม่เดี๋ยวนี้ งั้นฉันถามแบบนี้

สมมุติว่าถ้าเราจะมองในรุ่นน้ำหนักเดียวกันเนี่ย

คือมีตัวดีกว่านี้อยู่

หรือว่าดึงมาดึงมาไปแข่งซีเกม

ก็จะไม่ไปดีกว่า
ไม่ใช่อะไรดิฉันก็อ่านก็อ่านตาม ข่าวมาก็เลยจะถามพี่บาสว่า คือจริงๆแล้วแต่ตัวที่ไปเนี่ยเก่งทุกตัว เก่งทุกตัวแต่ถ้าถามว่ามีดีกว่านี้อีกไหมหรือ ครับ ไม่ไปครับ เก่งที่ตัว ครับ
ค่าตัว เงินแสน กว่า แสนกว่าสองแสนกว่าอยู่ที่เกรดมวย ก็อาจจะ หาเจออ๋อ ส่วนปัญหาจะจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับ การเมืองหรือขอกันไว้อะไรไม่รู้ไม่รู้ ไม่ คือจะขอยังไง ก็
จะขอยังไงคือนักมวยขึ้นไปแล้วอะ
ที่ไม่มีใครไปแพ้หรอกนะครับเพราะว่าชกในนามทีมชาติไทยเขายิ่งมีความภาคภูมิใจ
ไม่มีนักกีฬาทุกชนิดไปแข่งในนามทีมชาติไทยแล้วนักกีฬาพอลงสนามเขาไม่มีการจะอยากจะแพ้หรอก
ไม่มีไม่มีอาจารย์สุรัตน์ไม่ได้พูดประเด็นนั้นก็คือรู้ว่าเด็กเราเนี่ยเต็มที่ทุกคน เต็มที่ทุกคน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

ไม่มีเวลาให้เดี๋ยวไปถามอาจารย์สุรัตน

แค่ปิดเสียงโทรศัพท์ตอนรายการสดก็พอแล้วค่ะคุณบาส
วันนี้เนี่ยที่เราเชิญทั้งสามท่านมาคุยคือประสบการณ์นะคะ

เชียร์หรือว่าคุยกับเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการ
คือมันก็มีมันก็มีสิ่งที่เข้าใจได้

พี่จะเอาต่อเหรอคะหมดเวลาแล้ว แถมไป

คือจะบอกว่ามันก็มีความกังขาอยู่พอสมควร
แต่อย่างที่พี่บาทบอกคืออันนี้ที่วิวบอกคือ
มืออาชีพคือยังไงต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้
นักกีฬาปลูกฝังไว้ว่า
กรรมการต้องเชื่อฟังคำตัดสินเวลาปฏิญาณตน

กลับมาแก้เกมกลับมาแก้ตัวใหม่ว่าแมทหน้า
ซ้อมยังไง ฝึกซ้อมยังไง พัฒนายังไง

อ่าซึ่งนี่ก็เป็นการบ้านหนักของทุกประเทศนั่นแหละ

ค่ะทำไมเพิ่งมาเปิดประเด็นหมดเวลาแล้ว

ผู้ใหญ่สมาคมไปไปไปทำด้วยไง นักกีฬาชกด้วยค่ะค่ะค่ะค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ไปไปดึงกรรมการไปของพวกเราเยอะ
เออนั่นแหละ keyword สวัสดีค่ะทั้งสามท่านสวัสดีค่ะ หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีนะคะ